กลับมาต่อกันที่หนุ่มหล่อแบบกระชากวัยกันเลยนะคะ
ก่อนเนี่ยมีเพลงดังมากเลยชื่อเพลงว่าทั้งรักทั้งเกลียดนั่นเองนะคะ

ยิ่งเด็กเนี่ยดิฉันไม่รู้ว่าเขาพบแพทย์บ่อยหรือว่าสวดมนต์เก่ง
ไปเจอมาพี่กุ้งก็ฝากผลงานละครมานะคะ
เรื่องคุณหนูเรือนเล็กค่ะให้แฟนได้อิ่มเอมใจกันหน่อย
ส่วนงานจับไมค์ร้องเพลงออกอัลบั้มนะพี่กุ้งบอกเลยนะคะว่า
ไม่ทำแล้วแหละแต่อาจจะมีมาแจมตามคอนเสิร์ตคนนู้นทีคนนี้ทีนะคะ
เพราะว่าตอนนี้ขอมุ่งธุรกิจครอบครัวที่กำลังปังแบบเต็มตัวดีกว่าค่ะ
ทำยังไงให้มันคงความหล่อได้แบบนี้ค่ะ
พอดีไม่รีบอะพี่ไม่รีบ
ให้ให้แจ๊กกะลีนรีบไปก่อน
ไหนแฟนๆที่ทักทายจำได้หมดเลย
จะจำได้ก็ส่วนมากจะสี่สิบอัพแล้วเนาะ

เขาจะทักว่ามาริโอหรือเปล่าอะไรประมาณนี้
จะมีโอกาสกลับมาร้องอีกไหมคะพี่กุ้งทำเพลง

เราจะทำธุรกิจที่บ้านซะส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีเวลามาร้องแล้วล่ะ